การเป็นพ่อคนในปีห้าแปด
กับการมีลูกสาวอายุ สิบเอ็ด เดือน

อ้าวอ้าวลูกลูก ไหวนะลูก No.

กลับมาถึงที่บ้านประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มเอาละ น้องก็ต้องหลับแล้วไงอืม

ต้องไปหอมแก้มน้องเขา ไปกอดเขา อืม
ในที่สุดพอเรากลายมาเป็นพ่อจริงๆเนี่ย
เขาบอกว่า กว่าเราจะเข้าใจความเป็นพ่อก็ต่อเมื่อเราได้เป็นพ่อเอง
พอคุณได้เป็นพ่อคนแล้ว มันทำให้คุณเรียนรู้อะไรบ้าง
รู้เลยครับนะมันคือมันรู้หมดเลยนะว่า สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยรักมากที่สุด อืม อืม
และมีค่ามากที่สุดทำไงก็ได้
ให้ชีวิตเนี้ยคือให้ ครอบครัวผมเนี่ยมีความสุข

เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเหมือนตอนเด็กๆคุณไม่ได้เติบโตมากับพ่อแม่ ใช่
ใช่ใช่ ถูกต้องครับใช่เพราะว่าคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเอ่อเป็นปมด้อยด้วย ใช่ไหม
คือผมไม่มีคุณพ่อนะฮะตั้งแต่เกิดมา มีแต่คุณแม่ ครับ
แล้วก็เลย มีความคิดว่าถ้า เกิด เรา ถ้าเกิดมีครอบครัวอย่างเงี้ย 哎， 宝贝， 要不要来妈咪 这里？
เราต้องมาเลิกลากันไปเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยว่า มันเจ็บปวดนะ อืม
คือดูภายนอกเราอาจจะมีความสุขก็ได้
แต่ว่าแต่ถามว่าลึกๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นอย่างอย่างกับวันพ่ออะไรเงี้ยอุ้ยคิดนะนะคือมันคิดนะ คือมันคิด อืม
แล้วพอวันที่คุณต้องเป็นพ่อเนี่ย แล้วแบบอย่างในการเป็นพ่อเนี่ยคุณคุณได้มาจากไหนอะหรือคุณก็แค่คิดในสิ่งที่คุณ ครับ
ผมคิดว่า มันไม่ต้องบอกก็ได้นะ คือมันคือมัน มันน่าจะอยู่ในสายเลือดมากกว่า
ครับ เพียงแค่เรามองดูลูก
หน้าเมียเรา เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไง อ่า
ให้ครอบครัวเนี้ยมันอยู่รอดให้ได้
คิดจะมีกี่คนเนี่ยตอนนี้มีคนแรก
แค่คนเดียว ไม่มีแล้วค่ะ อือฮึ

ก็ ลู่ลู่ไอด้วย กัน
แต่คิดว่าหนึ่งคุณก็ดีเพราะว่าให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอืม
อะไรที่เขาอยากได้ก็เลยให้ง่ายกว่า
แสดงว่าตั้งใจว่าจะมีลูกคนเดียวเลย

ความสามารถในการผลิตเราก็ไม่ธรรมดานะ

แค่คลิกชีวิตก็เปลี่ยนครับผม โอ้โห
ความเลวแบบตั๊กบริบูรณ์ค่อยๆโผล่มา

เราจะเห็นคุณในฐานะพิธีกรรายการโทรทัศน์

แล้วก็งานต่างๆอะไรที่หน้าที่ของคุณก็คือ
อยู่ตรงไหนแล้วก็ตรงนั้นก็เกิดความสนุกสนาน

ตัวตนคุณจ ริงๆคุณคิดว่าคุณคืออะไร? Entertain
คุณคือพิธีกรคุณนักแสดงหรือคุณคุณว่าคุณเป็นใคร
อย่างเช่นผมถามตัวผม แน่นอน อ่า
กูคือพิธีกรเพราะผมทำอย่างเดียว
แล้วผมก็รู้ว่าผมเป็นผมเป็นอะไรผมถนัดอะไร
อย่างคุณเนี่ยคุณเคยถามตัวเองไหมว่าในวงการบันเทิงคุณคือใคร

ผมขอตอบเลยว่าผมไม่ใช่พิธีกร อ่า

นักแสดงคือผมสามารถจะไปเสริมได้ อ่า
แต่ถ้าถ้าเกิดถามว่าให้ผมมานั่งพูดอย่างน้า

คือสามารถจะสร้างสีสันได้

เราเห็นตั๊กบริบูรณ์ครั้งแรกเนี่ยในภาพยนตร์รองตาและแป๊บ

แล้วจากนั้นคุณก็คุณก็โผล่หน้าในทีวีปั๊บ

คุณเป็นคนบ้าที่ทุกคนก็รักคุณมาก คุณดูมีความเพี้ยนอะไรบางอย่างของคุณ อะ อ่า อ่า

ซึ่งแรกๆเขาเราก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยตั๊กบริบูรณ์เป็นคนอย่างนี้หรือว่าตอน
เด็กมันก็ดูเป็นเด็กน่ารักดีไอไอความเป็นตัวคุณเนี่ยมันเกิดจากอะไร
พี่จ๊อบนิธิฮะ เพราะว่าแกจะรู้จริงๆว่าผมเนี่ยเป็นคนยังไง

แล้วก็อย่างกับเวลาที่ผมไปมีเรื่องมีราวอะไรแบบนี้
คือผมเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีงานในวงการบันเทิงตลอด
แล้วผมเนี่ยดื้อ มีคนมาบอกว่าผมอะเล่นละครไม่ดี อ่า
ศิลปินจ๋า ผมถ่ายอยู่แค่ ห้า วัน ผมเดินออกจากกองถ่ายเองเลย อ่า เดินออกมาเลย

ประมาณยี่สิบได้ฮะ

เดินออกจากกองถ่ายมาเลยฮะไม่เล่น
พี่หน่องอรุโนชา โทรมาหาผมบอกว่าตั๊กกลับเล่นละครต่อ
ผมไม่เล่นตั๊ก พี่เสียหายมากนะที่ตั๊กอย่างเงี้ย เชื่อได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ใช้เงินเท่าไหร่บอกพี่

เดินออกมา พี่หน่องตามกลับไปเล่นคุณบอกเลยว่า มันเสียหาย ถูกต้องฮะใช่
ผมไม่เล่นแล้วพี่ผม ไม่เอา ผมไม่เอา เคลียร์ตังค์แล้ว

ใช้เงินเท่าไหร่บอกโอเค พี่ผมไม่เล่นก็คือไม่เล่นครับ อ่า อ่า
พี่จ๊อบนิธิขับรถมาหาผม

แล้วพี่นิโน่ก็พาผมเนี่ย

จูงมือผมใช่ฮะก็ไม่มีงาน จนสุดท้าย
ผมอยากรู้จังหวะที่คุณกลับไปขอโทษพี่หน่องอรุโนชา พี่เขาว่ายังไง
ณตอนนั้นนะผมเองก็ยังไม่สำนึกนะ อ่าแต่ว่าพี่นิโน่เนี่ยบอกว่าเราเองเป็นเด็ก เราควร จะไปขอโทษผู้ใหญ่ซะ ฮะฮะ อ่า Beli.
อ่า พี่หน่องเธอเป็นดูเป็นคนดูใจดีมากเลย เธอให้อภัย คุณไหมถูกต้องครับ ใจดี มาก
แล้วงานแต่งงานผมเขาเองก็มา มาด้วยฮะ อ่า
อือฮึ คุณอยากจะบอกอะไรพี่หน่องบ้างไหมถึง เหตุการณ์ สมัยนั้น โอ้ยมัน มันมัน มัน
เป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้น ผิดพลาดในชีวิต ร้ายแรงมาก
ในวงการบันเทิงนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะจำไว้เลยว่า ผิดมากๆ ฮะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลนั้นก็ตามแต่แต่มันก็คือการไร้ความรับผิดชอบ
ถูกต้อง ถูกต้องฮะ ผมขาดความรับผิดชอบ ผมไม่ได้เป็นแบบมืออาชีพ ฮะ อืม

ใช่ฮะหลังจากนั้นพอผมกลับจากเมืองนอกปั๊บ พี่หน่องอรุโนชาก็โทรมาหาผม อ่า
เล่นละครอยู่เรื่อยๆณวันนี้ผมก็กลับเล่นละครให้กับเขา
ทุกอย่างคือกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างน่ารักมาก คุณกับพี่
หน่อง เคยคุยเรื่อง นี้กันไหมเคยแซวเล่นกันมาถึงความ ถึงความ งี่เง่าคุณ สมัยเด็ก จะไม่ดื้อครับมีฮะมีฮะมีมี มีมี
ดีแล้วครับผมใช่ฮะ ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัท ที่ชื่อว่า ใช่ฮะ
ครับ ตั๊กบริบูรณ์ ยี่สิบ กว่าปี Really?

ชอบที่สุด ความสัมพันธ์ อืม

ถูกต้องผมมีพี่ ผมมีเพื่อนดีๆ
อย่างกับเวลาที่ผมมีงานแต่ง
ผมบอกกับน้าน้าครับผมมีงานแต่งงาน

พี่จ๊อบครับผมมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้

เกี่ยวกับแผนของ
ของครอบครัวคุณอธิบายได้ชัดแล้ว

ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแผนของคุณนะฮะว่า

ตอนนั้นยังไงคุณวางแผนอะไรสำหรับตัวเองไว้

แผนของคุณก็คืองานในวงการบันเทิง ถูกต้อง
แต่ในมุมที่โตขึ้นการทำเบื้องหลังเป็นผู้จัดใช่

จะหยุดงานแล้วตรงนี้ โอเค อืม

ผมก็เลยคิดว่าใช่แล้ว

ในวันที่คุณยังโสดยังเป็นคนทำงานนะ

ในวันที่คุณมีครอบครัวผมว่า

ครับผม แปลกใหม่ ไม่มีความ

ไม่มีฮาไม่มีฮา ไม่ ต่อหน้าลูกต่อหน้าเมีย

คนเราทุกคนย่อมมีการเปลี่ยนแปลง

เพื่อให้พร้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น

หลังจากการสนทนากับผู้ชายคนนี้

ตอบคำถามนี้ด้วยด้วยคำตอบนี้เลย

โอ้โหลูก เฮ้ย

คือจะจะหันไปว่าอย่า stop ได้ไหมล่ะ
คุณผู้ชมขอโทษสำหรับภาพที่เอียงไปเอียงมา

รถประจำตำแหน่งของหนูมาแล้วนะลูก

Camera.